ไปเรื่องนี้ดีกว่านี่ก็เกี่ยวข้องกับงานบุญ
เพราะเป็นเรื่องของหมอขวัญชาวโคราช
หมอขวัญคนนี้อายุแปดสิบห้าปีแล้วนะ
แต่เสียงแหล่ชาวบ้านเขายกให้เป็นเสียงเทวดาอย่างนี้เลย
นี่เป็นไงคะเสียงคุณยายยังใสอยู่เลย
เสียงใสคนนั้นเป็นใครอ้าวมาทำความรู้จักกันดีกว่า
คุณยายซ่านาบุญอายุแปดสิบห้าปีนะคะ
เป็นหมอพรามชาวอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาเนอะ
ก็กำลังประกอบพิธีบายสีสู่ขวัญแบบฉบับอีสานเลย
เป็นการสู่ขวัญสอนนาคค่ะ
ใครได้ฟังโอ้โหเคลิ้มแล้วก็ทึ่งกันไปเลยนะ
เพราะว่าคุณยายอายุแปดสิบห้าแล้วนะแต่เสียงนี่ไม่มีสั่นเคลือเลยนะคุณลูกคอนี่
ชั้นสิบชั้นเสียงใสแจ๋วเลย
เขาบอกหาคนที่เปรียบได้ยากมากเลยนะ
คุณยายบอกว่าเรียนรู้การสู่ขวัญมาตั้งแต่อายุสามสิบปี
เป็นหมอรำหมอลำเคยเป็นหมอลำมาก่อนนะคะ
แล้วก็ตั้งใจจะมาเป็นหมอสู่ขวัญด้วย
ต้องยอมรับว่าหลังไม่ค่อยมีคนที่จะสืบทอดกันแบบว่าแหล่หมอขวัญทำขวัญนาคอะไรแบบนี้เท่าไหร่เนาะ
คุณยายก็อยากจะรักษาตำราสู่ขวัญเอาไว้เนื่องจากหมอสู่ขวัญในหมู่บ้านก็มีอายุมากขึ้นมากขึ้นก็กลัวว่าจะหมดไปในตอนนั้นน่ะนะ
เป็นพิธีประเพณีของคนไทยแล้วก็ชาวลาวด้วยความเชื่อที่ว่าอย่างนี้
ขวัญเนี่ยมีหน้าที่รักษาประคับประคองชีวิตและติดตามเจ้าของใช่ไหม
ติดตามตัวเราไปทุกคนทุกแห่ง
ดังนั้นการทำพิธีสู่ขวัญจึงเป็นการเชิญขวัญที่หายไป
ให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ
เขาเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็งให้มีสติ
ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตด้วยนะคะก็เรียกขวัญมา

เหมือนบายสีสู่ขวัญอะไรอย่างนี้ก็เป็นการสืบสารประเพณีสู่ขวัญ
ต้องยอมรับว่ายุคสมัยเปลี่ยนแปลง
คุณยายก็สืบทอดไว้แต่ไม่แน่ใจว่ายังมีแบบว่า
คนที่จะสืบทอดต่อจากคุณยายในชุมชนหรือเปล่า

เพราะว่ามันก็เป็นงานบุญที่ต้องอาศัยหมอขวัญอย่างนี้ทุกงาน